ออกมาประกาศว่าอนุญาตให้สามารถจัดการแข่งขันกีฬา

นั่นหมายความว่าการแข่งขันฟุตบอลอาชีพ
หรือว่าไทยลีกที่จะกลับมาแข่งขันในเดือนหน้า
แฟนบอลจะเข้าชมเกมการแข่งขันได้ค่ะ
เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ไทยดีขึ้นนะคะ
ไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศเป็นระยะเวลาติดต่อกันถึงเจ็ดสิบแปดวันด้วยกัน
ก็เลยทำให้ล่าสุดค่ะศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคอนุญาตให้จัดการแข่งขันกีฬากลางแจ้ง
หรือว่าในร่มแบบมีผู้ชมได้โดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้
หรือว่าสิบสามสิงหาคมค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังจำกัดจำนวนนะคะ
ส่งผลให้เกมการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของไทยหรือว่าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่
ที่จะกลับมาแข่งขันกันในวันที่สิบสองกันยายน
สามารถอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมได้จำนวนหนึ่งค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาค่ะ
ได้มีโอกาสร่วมมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะ
ทดลองการจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษที่จังหวัดระยอง
วันที่หนึ่งสิงหาคมโดยเปิดให้แฟนบอลเข้าสนามหนึ่งในสี่ของความจุ

ตามที่กระทรวงสาธารณสุขและสบคกำหนดค่ะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดในไทยเริ่มดีขึ้นนะคะ
แข่งขันกีฬากลับมาแข่งขันกันได้
และแฟนกีฬาก็สามารถเข้าไปชมเกมการแข่งขันในสนามได้แล้วด้วย
แต่ก็อย่างที่บอกกันว่ากาดอย่าตกค่ะ